มันแบบว่าเจริญหูเจริญตาให้มันสดชื่นหัวใจกันบ้างดีกว่านะคะ
กับความขาวโอโม่ของน้องขวัญอุสามณี
เพราะว่าแลสาวอะเนาะไปเที่ยวทั้งทีค่ะ
มันก็ต้องมีรูปสวยมาฝากกันนิดนึง
และที่สำคัญคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง

เป็นยังไงล่ะคะบอกแล้วว่ามันขาวจ้า

เพราะว่าน้องขวัญเข้ามาในชุดบิกินี่สีขาว
เอาดีบีกินี่ก็ขาวแล้ว
ขวัญก็ขาวเข้าไปอีกคุณผู้ชมค่ะ
ตอนแรกเราเห็นว่าเป็นกางเกงแบบโอ้ขาว

ก็เลยซูมนิดนึงแล้วกันมันบางมากเลยนะเชอรี่
มันยั่วจิตยั่วใจไปเลยสิคะ
นานทีนะจะได้เห็นน้องขวัญในชุดว่ายน้ำแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ลุคนี้คือเป็นสาวต่างชาติไปเลยนะ
เขาเรียกว่าสายฝ่อไปเลยอะ เนาะดูดิดู
หุ่นองค์ทรงเครื่องสักหน่อยผมดำแบบนี้

บีกินี่สีขาวปราบเซียนไปเลยจ้ะ
ขวัญจ๊ะสิบสิบสิบฆ่าไม่ตายจริง

ใครอยากชื่นชมชมเลยอวยเลย

แคปแล้วเป็นเรฟเลชั่น
ไปเที่ยวครั้งหน้าก็จะดูคุณขวัญอุสามณีเอาไว้นะคะ
สวยไม่ส่างสว่างก็สวยคุณผู้ชมค่ะ